ต่อค่ะ ภาพภาพที่มีหลายคนแชร์ ว่าเอ้ยครับ ครับ

อันนี้ยังไงคือปกติเป็นเราทำเป็นปกติอยู่แล้วป่ะคะ

คืออย่างเมื่อก่อนอะหลายคนอาจจะวิจารณ์

คือผมรู้สึกมาตลอดตั้งแต่ครั้งแรกที่โดนวิจารณ์แล้วคือ

มันเป็นมันคือเรื่องของเขาอะครับ

ก็เลยไม่ได้ take มาตลอดแล้วก็

ไม่ได้มีใครรู้ว่าวันนี้

เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปป่าวประกาศให้ใครรู้ด้วย

ว่าเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย

ไม่มีใครชอบหรอก เอาจริง

คนหมดเพราะวันหนึ่งผมโดนผมก็ต้องรู้สึก
ถามว่าเวลาผ่านไปพอทุกคนโตขึ้นอะ เราเราต้องมีวิจารณญาณมากขึ้น

เลียวมากเลยครับเอาจริงผมอายมากนะ

เยอะมาก แล้วบางอันอะ
เราก็ไม่ได้แคร์หน้าตัวเองเท่าไหร่อะเออ

สาวๆเออเออเออแฟนๆเข้ามาแซวกันเยอะไหมคะ

ยังไม่ได้ดูขนาดนั้นครับ

คือเหมือนถ่ายถ่ายเสร็จก็ก็ส่งส่งเขาแล้วก็ไปทำงานต่ออย่าง

แต่ว่ามันมันจะเป็นช่วงก่อนหน้า

เวลาผมทำงานอย่างเงี้ยผมจะคุยกับเขาให้เสร็จ

พอแล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกัน

คือผมซีเรียสเรื่องเขาด้วย แต่ผมก็ซีเรียสเรื่องการแสดงมาก

ควบคู่ไปด้วย ได้ดีที่นู่นเดียวอะอย่างตอนที่เขาแคปลงเขาบอกเรา ครับ

ผมไม่รู้ว่ามันมีการแท็กผมมา

ครับ ตอนนี้คือชาวชาวชาวโซเชียล
อยากอยากมีแฟนแบบนี้บ้าง เอาอย่างนี้ครับ
ไม่ต้องมาอยากมีแฟนแบบผมหรอก

หรือหรือเขาแค่วันนี้มันเป็นผม

ซึ่งไม่เป็นไรเอาจริง
ผู้ชายทุกคนครับเราเท่ากัน

คุณแค่ไหนก็ได้ มันเรื่องของคุณเลย
เพราะฉะนั้นเต็มที่แล้วครับทุกคน